สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะเตรียมตัวกันพร้อมหรือยังคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ประเทศไทยของเราจะเผชิญกับพายุฤดูร้อนทั่วทั้งประเทศค่ะพายุในครั้งนี้นะคะส่งทั้งผลดีและผลเสียต่อภาคการเกษตรค่ะคุณผู้ชมคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้เกษตรกรเนี่ยต้องระวังอากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะมีความชื้น
รับมือกับพายุฤดูร้อนนะคะ ชาวสวนเนี่ยอย่าลืมค้ำยันกิ่งไม้ค่ะ ส่วนภาคอีสานความชื้นสูงเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนกันด้วย ในขณะที่ภาคกลางมีอากาศร้อนค่ะ วางแผนในการใช้น้ำฉวยโอกาสในตอนนี้แหละคุณผู้ชม กักเก็บน้ำในช่วงพายุเข้านะคะ และระวังอันตรายจากลมที่เกิดจากพายุค่ะ ขณะที่ภาคตะวันออกอากาศร้อน
สำรองน้ำนะคะในช่วงพายุเข้าเกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะปิดท้ายกันที่ภาคใต้ค่ะมีสภาพอากาศที่ร้อนสลับฝนค่ะเกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกเพลี้ยและอัคคีภัยที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีรายงานออกมานะคะว่ามีเมืองหลวงที่ติดอันดับเป็นเมืองหลวงที่มีมลพิษสูงที่สุดในโลกค่ะอันดับนี้นะคะตกไปอยู่ที่ประเทศอินเดียค่ะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะปีที่แล้วมี
ฝุ่นควันเยอะจริง ๆ ค่ะ รายงานคุณภาพอากาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจาก ไอ คิว Air ค่ะ ชี้ว่ากรุงนิวเดลีของอินเดียเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่มีคุณภาพอากาศย่ำแย่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดมลพิษเนี่ยก็คือควันพิษจากรถยนต์ การเผาเพื่อทำการเกษตร และก็โรงงานอุตสาหกรรม และการก่อสร้างนั่นเองค่ะ ในขณะที่เมืองนะคะที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกนะคะ เกิดตกเป็นของที่ประเทศจีนค่ะ คือมณฑลนะคะซินเจียงอุยกูร์นั่นเองและ
นี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ